ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นเรื่องของคนส่งของ
รายเดอร์ส่งของแล้วก็คนรับมันจะเห็นให้มีข่าวว่าจะมีปัญหากันอยู่ตลอด
อันนี้ไปปัญหาไปเกิดขึ้นยังไงไม่รู้อีท่าไหน
ถึงขั้นไปโพสต์ข่มขู่ส่วนอีกฝ่ายแจ้งความเลยล่ะค่ะ
เกิดอะไรกันขึ้นคือนี่ก็คือนางสาวมันธนาบำรุงสอนอายุสิบแปดปีนะคะ
เธอไปแจ้งความกับตำรวจสภ.คูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์หลังจากที่ถูกพนักงานส่งพัสดุชื่อดังแห่งหนึ่ง
เธอบอกแบบนี้ว่าไปโพสต์ข่มขู่เธอด้วยข้อความที่หยาบคายใจความแบบนี้คุณผู้ชม
เวลาสั่งของเขาไม่ได้บอกหรือไงว่าให้รอรับสายเจ้าหน้าที่ขนส่งลูกค้าเขามีเป็นร้อยเป็นพันไม่ได้มีแค่คนเดียว
อย่าพูดดูถูกเขานะนอกจากนี้ก็ยังมีการข่มขู่ว่าอย่าให้เจอที่คูเมืองนะ
เจอแบบนี้เธอก็บอกแจ้งความสิคะนี่คือข้อความค่ะ
นี่นี่คุณผู้ชมลองดูสั่งของเขาไม่ได้บอกอึงหรือไงว่ารอรับสายเจ้าหน้าที่ขนส่ง
อย่ามาอารมณ์ส่วนตัวยุ่งมากนักอย่ามาแสดงให้มาก
ลูกค้าเขามีเป็นร้อยเป็นพันไม่ได้มีอึงคนเดียว
จำใส่กระโหลกไว้ด้วยโอ้ยคุณผู้ชมนี่พิมพ์กันถึงขั้นนี้เลยนะ
ส่งข้อความไปหาเธอค่ะแล้วเนี่ยแหละค่ะเธอบอกว่า
วันที่พนักงานขนส่งเอาของไปส่งให้เธอเออวันนั้นเธอไม่ได้อยู่บ้าน
จะให้ทำยังไงมีคนโทรมาหาเธอจริงค่ะ
ตอนนั้นเธอไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์กลับมาถึงบ้าน
ยายเนี่ยอยู่บ้านยายเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีคนมาส่งของนะ
แต่พนักงานพูดจาไม่ดีเลยยายเล่าแบบนี้
ยายบอกว่าพูดคล้ายเหมือนด่าว่าทำไมไม่รับสาย
และยายบอกว่าสุดท้ายเนี่ยพนักงานคนนี้ก็ขับรถออกไป

หลังจากนั้นเธอบอกว่าก็มีข้อความแบบเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
ส่งมาต่อว่าข่มขู่เธอทางโทรศัพท์
บอกว่าโอ้โหเจอแบบนี้เธอกลัวนะกลัวจะได้รับอันตราย
เบื้องต้นก็เลยมาขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนตัวไม่ได้อยากจะให้พนักงานคนนี้ถึงขั้นโดนไล่ออกนะ
อยากจะให้ตักเตือนให้บริการต้องดีกว่านี้
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถาม
เราต้องฟังความทั้งสองฝ่ายค่ะคุณผู้ชม
นายกวีรักษีอายุ สี่สิบสอง ปีคู่กรณีพนักงานขนส่งพัสดุรายนี้
เขาเล่าแบบนี้ว่าวันนั้นเกิดเหตุเนี่ยโทรศัพท์ไปหานะน้องผู้เสียหายจริง
ก็ไปแจ้งส่งสินค้าแต่โทรไปมันไม่มีคนรับสาย
โทรไปหลายครั้งแล้วเขาบอกว่าเขาโดนบล็อกเบอร์

เขาบอกแบบนี้จากนั้นก็เลยไปถามทางชาวบ้าน
จนไปตามหาบ้านจนเจอแต่ไม่เจอคนสั่ง
ก็เลยออกไปส่งสินค้าให้บ้านอื่นก่อนแล้วย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง
ก็มาเจอยายของน้องเขาอยู่บ้านได้รับคำตอบจากยายว่าไม่รู้เรื่อง
เจ้าตัวบอกว่ายอมรับนะว่าเสียอารมณ์จริงพูดเสียงดังออกไป
ส่วนเรื่องข้อความที่ส่งไปหาน้องลักษณะข่มขู่แบบนั้น

เขาบอกว่าผมไม่ได้ส่ง อาจจะเป็นเพื่อนๆของผมที่ทราบข่าวและส่งไปเพราะแค้นแทน
แต่ว่าการส่งข้อความมันเชื่อมโยงเฉพาะผู้รับกับผู้ส่งนะคะ

อันนี้ไม่ทราบแต่อันนี้เป็นความฝั่งเขา

ก็คงจะมีการสืบทราบกันได้แล้วค่ะ
ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนาะ เอาเดี๋ยวพักกัน